นี่เลยจะพาไปกินกาแฟกลางทุ่งนาร้านกาแฟกลางนาลุงสม
ร้านกาแฟกลางนาลุงสมเนี่ยนะคะอยู่ติดกับทางเข้าหน้าวัดคลองเรือ
โอกาสแวะไปนะคะคุณดูบรรยากาศเขาสิเห็นไหมจะมีทุ่งนาล้อมรอบ
แล้วมีบ่อปลาเล็กเห็นแล้วแบบชุ่มฉ่ำสบายใจนะคะแล้วเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือ
พิซซ่าเตาดิน มีเยอะแยะหลากหลายหน้า เตา ถ่าน อันนี้เตาเขาเนี่ย ฮะ ปกติเราได้ยินแต่ เตา ถ่าน
ทำมาจากดินเผาก็เลยเรียกว่าพิซซ่าเตาดินนะคะมีหน้าอะไรบ้างฮาวาเอียนแฮมชีส
เยอะแยะมากมายจุดเด่นของเขาก็คือแป้งบางนุ่มกรอบขอบหนา เฮ้ยเท่มาก
แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่นตามฤดูกาลที่เด็ดมากเขาแนะนำเลยว่าน้ำมะพร้าวปั่นนมสด
รสชาติหอมหวานมันโอ้โหยิ่งดูดยิ่งฟินร้อนอย่างนี้ดีเชียวแหละ
แล้วก็มีเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านที่ทุกคนต้องชิมก็คือสเต็กเตาหิน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
นี่เป็นหนึ่งเดียวในพิศนุโลกเลยคุณเหมาะมากกับการมารับประทานอาหารที่นี่นะคะ
ทานเสร็จก็ให้อาหารปลารับลมเย็นราคาก็พิเศษมากสเต็กพิซซ่าเริ่มต้นเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
เจ้าของร้านก็คือคุณลุงบุญสมนะคะเขาบอกว่าถ้าหากคุณผู้ชมทางบ้านมีโอกาสมาเที่ยวพิศนุโลก
อย่าลืมแวะไปชิมอาหารของทางร้านดูนะบอกเลยว่าจะติดใจทั้งรสชาติและบรรยากาศของร้าน
สอบถามเส้นทางสั่งจองอะไรต่างๆได้ เฟซบุ๊ก ด้านล่างกลางนากาแฟกลางนา
ลุงสมหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะจ๊ะ
ลุงบุญสมนี่หน้าตาคุ้นนะ

คุ้นแล้วคุณก็ไม่ยอมจ่ายตังค์อะโอ้โหคุณนะ

ใช้ไม่ได้นะแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปหา

นี่เป็นคนชั่วคนเลวตลอดเลย
เอาเถอะเอาเถอะแต่ไปกันนะถ้ามีโอกาส